ทีนี้อยากจะให้ไปฟังฝั่งของกลุ่มสอสอห้าสิบห้าคนที่เป็นคนส่งคำร้อง
ในการที่จะร้องกับสารรัฐธรรมนูญว่าทำแบบนี้
นายกถือว่าต้องพ้นสภาพไหมในเรื่องการพักบ้านหลวง
หลังจากที่มีคำตัดสินออกมาแล้วเขาว่ายังไงกันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
ได้ฟังการถ่ายทอดสดทางเสียง และทางทีวีนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่หลายๆท่านก็ จะต้องติดตามต่อไปในเรื่องนี้นะครับ
คือเรียนว่าไม่ตรงกันนะครับ ไม่ตรงกัน
เพราะว่าข้อเท็จจริงที่เราเสนอไปก่อนหน้านี้เนี่ย
ในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะครับ

เมื่อสักครู่นี้ว่า อ่านายกรัฐมนตรีเองเนี่ย อ่า
ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับความ ดูแลเป็นพิเศษ
เพราะเป็นผู้บริหารประเทศนะฮะในเรื่องนี้เนี่ย
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก่อนๆนะฮะก็
ก็ไปบ้านอยู่บ้านพักตนเองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้รับการดูแลจากรัฐเช่นเดียวกันนะครับ
ในเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีมาตรการพิเศษ
เกินกว่าปกติเป็นอย่างไรนะครับอันนี้นะครับ

ผูกพันทุกหน่วยงานเลยของขององค์กรภาครัฐ
ในเรื่องนี้เนี่ยคงจะต้องกลับไปหาลือ

คำวินิจฉัยนี่จะเป็นบรรทัดฐานหลายอย่าง
ให้องค์กรอื่นได้ได้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตาม
นะครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่
ข้อสังเกตที่ที่น่าคิดในอนาคตต่อไปว่า
ทำอย่างนี้ต่อไปได้หรือไม่

นะครับ อย่างเรื่องที่บอกว่าผูกพันองค์กรภาครัฐ
แสดงว่าในส่วนพรรคเพื่อไทยนี่ผูกพันไหมครับหรือยังไง
คือพรรคเพื่อไทยไม่ได้องค์กรภาครัฐนะ
แล้วก็ หน่วยงานราชการของรัฐนะครับ
ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนมาตรา สองร้อยสิบเอ็ด นะครับ
อย่างเรื่องค่าเช่าบ้านค่าน้ำประปาค่าไฟที่ศาลบอกว่าเป็นการ ให้ตาม ระเบียบ
ตรงนี้เองเนี่ยมันจะมีผลในการที่จะเอาไปร้องปปชต่อไม่ได้ป่ะท่าน
ถ้าศาลวินิจฉัยอย่างนี้เนี่ยไปร้องต่อไม่ได้นะครับไปร้องต่อไม่ได้
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เมื่อคำวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยก็
เป็นไปตามระเบียบถ้าจะร้องต่อเนี่ย
มันก็ทำต่อไม่ได้นะครับ
ท่านท่านครับที่ที่บอกว่าผูกพันในองค์กรภาครัฐ
คือเป็นเรื่องที่เราต้องมาคุยกันนะครับ
ว่าในเรื่องนี้เนี่ย ขอดูคำวินิจฉัยคำเขียนคำวินิจฉัย
ภายใน สิบห้า วันเสียก่อนนะครับ เพราะวันนี้คะแนนออกมานี่ก็ยังไม่ทราบนะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี่บอกว่าจะต้องคอยคำวินิจฉัยของแต่ละท่านมาดูซะก่อนนะครับ

กรณีนี้ท่านก็ยังคงสามารถพักอยู่ในบ้านพักนั้นต่อไปได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ได้ได้ต่อนะครับ
ได้อยู่ เราจะเรียกร้องเรื่องความสง่างามในการใช้น้ำไฟฟรีการพักบ้านหลวงฟรีแบบนี้ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมผมผมได้เรียนหลายครั้งนะครับว่า
คนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องมีวุฒิภาวะมีมาตรฐานทางจริยธรรมนี่
สูงกว่าบุคคลทั่วไป เพราะฉะนั้น จะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ
ในเรื่องนี้นี่เป็นที่คันหา เป็นที่ที่สังคมเนี่ย
ยังสงสัยอยู่ การอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อนี้
ผมผมก็คงไม่อาจไปก้าวล่วงได้นะครับในเรื่องนี้

อย่างนี้คิดว่ามันจะทำให้เกิดผลยังไงในอนาคตครับ
คืออดีตนายทหารท่านอื่น
ที่เคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย
ในอดีตนั้นมีไม่กี่ท่านที่เป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ไม่เหมือนกันในสองเรื่องนี้
นะครับเพราะฉะนั้นคงคงเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้
แต่ท่านประยุทธ์เองเนี่ยท่านเคยเป็นผู้บัญชาการทหารบก
และมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นข้าราชการการเมืองเนี่ย
คำว่าข้าราชการการเมืองนี้ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งเราเข้าใจว่ามาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วงเล็บสาม
ที่ท่านได้รับฟังไปคือนายประเสริฐจันทรรวงทองนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลต้นเรื่องสำหรับการที่
ตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจจนนำไปสู่การที่สสฝ่ายค้านนั้น
ยื่นเรื่องผ่านประธานสภานะครับให้ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้วินิจฉัย
คุณประเสริฐเนี่ยชี้ให้เห็นนะครับตอนแรกคือยอมรับก่อน
ยอมรับก่อนว่าผลคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลเนี่ยผูกพันทุกองค์กร
ฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็คงจะต้องไปหยุดแล้วก็คิดว่าจะเดินต่อได้หรือไม่
แต่เบื้องต้นเนี่ยคือเดินต่อลำบาก
แต่คุณประเสริฐตั้งคำถามขึ้นมาว่าอย่างนี้จะเป็นบรรทัดฐานให้กับองค์กรอื่นได้หรือไม่
ในการที่จะปฏิบัติลักษณะนี้กับอดีตผู้บังคับบัญชาระดับสูงต่อไป
อันนี้คุณประเสริฐตั้งคำถามกับสังคมเอาไว้ครับ
ถ้าหลังจากนี้ไปหน่วยงานราชการใด
อยากจะให้ใครเข้ามาพักอยู่ในบ้านพัก
ก็แล้วแต่พิจารณาของคณะกรรมการหน่วยงานนั้น

อันนี้ไม่แน่ใจว่ารองวิศนุจะตอบได้ไหม
ว่าคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูลในวันนี้จะเป็นบรรทัดฐาน
พูดไว้แบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันลองไปคุยกันดูนะคะ